ยอมแล้วจ้ายอมใจคนดวงเฮงจริงนะคะ
คืองวดก่อนนี้ก็ถูกคุณไม่รู้จะถูกอะไรนักหนาแบ่งมาทางนี้ก็ได้
น่าอิจฉาจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขากลับจากญี่ปุ่นปุ๊บนะคะก็สดร้อนถึงเมืองไทย
ขอเช็คสักหน่อยนะอ้าวดวงเฮงซะงั้นค่ะ
ดูนะคะคุณอิมเนี่ยเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมากางโชว์ให้ดูเลย
มีทั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวศูนย์หนึ่งสามแล้วก็เลขหน้าสามตัวหกหนึ่งเจ็ดค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบห้าใบคุณผู้ชม
คุณพระบวกลบคูณหารแล้วฟาดไปหน่อสามแสนบาท
เอามือทับอกนะคะและเช่นเคยค่ะเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชค
อิมก็ทำบุญทั้งหมดเลยค่ะ
ใบในครั้งนี้นะคะก็สามารถที่จะ ช่วยประดับ
เอามงกุฎ มาใส่เศียรท่าน ซึ่งอิมจะติดทองคำเปลวนะคะ ทั้ง
ทั้งมงกุฎเลยรวมถึงการตกแต่งสวยงามสไตล์ล้านนา
เป็นตามนิมิตที่มาเข้าฝันซ้ำๆย้ำๆอิมตลอดเลย
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าแล้วก็บุญกุศลที่อิมทำมาทั้งหมดนี้นะคะ
ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้รับบุญกุศลที่อิมได้ตั้งใจสร้างมา
ให้เพื่อนๆได้มีความสุขกายสุขใจ
ได้มาแล้วไปทำบุญก็เลยได้ต่อเรื่อย จริงคุณคนดวงเฮงไม่รู้จะว่ายังไงนะ